ตามความคืบหน้ากันหน่อยสำหรับกรณีที่เราเคยนำเสนอไปนะคะ
ที่ว่าเป็นผัววัยหกสิบหึงภรรยาที่อายุน้อยกว่าตัวเองประมาณยี่สิบปี
กลัวว่าจะไปมีผู้ชายคนอื่นเพราะเห็นภรรยาชอบเล่นโทรศัพท์มือถือ
สุดท้ายเอามีดทำครัวค่ะแทงเข้าไปที่อกภรรยาสามแผล
ที่ไหล่อีกแผลหนึ่งแล้วปักเสียบคาอกไว้ภรรยาตายคาห้องน้ำ
แล้วคนที่พบศพก็คือลูกสาวของตัวเองลูกสาวโทรหาพ่อ
พ่อยังมีหน้าบอกกับลูกสาวว่าแม่ตายแล้วใช่ไหมกูนี่แหละเป็นคนทำ
ตอนนี้หนีอยู่แถวเสรีไทยไม่ต้องตาม
ล่าสุดค่ะตำรวจบอกว่าไปตามเจอรถแท็กซี่
ซึ่งผัวคนนี้อาชีพเขาคือขับรถแท็กซี่
ไปตามเจอรถแท็กซี่อยู่ที่ไหนรู้ไหมคะ
ผู้ชายคนนี้คือนายจิตติค่ะเป็น ผัวที่ฆ่านางสมหวังเมียของตัวเองเนี่ยนะคะ
พันธุ์ตำรวจโทอนันต์วรศาสตร์รองผู้กำกับการสืบสวนสอนอบังเขนบอกว่า
ได้รับการประสานมาจากตำรวจภูทรหนองแคร์จังหวัดสระบุรี
ว่าเจอรถแท็กซี่ที่ตามหาอยู่
ปรากฏว่ารถคันนี้ถูกทิ้งเอาไว้ใต้ต้นไม้ในปั๊มแห่งหนึ่งในอำเภอหนองแคร์ค่ะ
ตรวจสอบสภาพรถถูกปิดล็อกประตูทั้งสี่ด้าน

ก็ประสานงานไปที่สหกรณ์แท็กซี่นาสยามจำกัดเจ้าของอู่

แล้วก็นำรถไปเก็บเอาไว้ที่สอนอบางเขนก่อน
เพราะว่าเป็นท้องที่ของพื้นที่เกิดเหตุ
จากนั้นประสานงานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ตอนนี้ตำรวจยังคงเร่งติดตามตัวนายจิตติอยู่นะคะ
จากการสืบสวนพบว่ายังคงอยู่ในพื้นที่สระบุรี
แล้วก็เขตรอยต่อจังหวัดลบบุรี
พนักงานสอบสวนเตรียมรวบรวมพยานหลักฐาน

ข้อหาหนักนะคะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา อืม